คุณผู้ชมคะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาที่พัทธลุงค่ะ
มีคนมุดเข้าไปในท่อระบายน้ำ
แล้วติดอยู่ในนั้นหกชั่วโมง

คำถามคือลงไปในท่อระบายน้ำทำไม
ที่เขาลงไปเขาบอกลงไปหาปลา
แล้วเดินไปเดินไปในท่อระบายน้ำแล้วหลง

ได้ปลาจริงนะแต่ติดอยู่หกชั่วโมงคุณผู้ชม

ผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบสองติดอยู่ในท่อตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวไปดูจังหวะที่ช่วยเขาออกมานะคะ
นี่ค่ะนายภัยจิตอิสโรอายุสี่สิบสองค่ะ ครับ
ช่วยขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
อยู่ในนั้นหกชั่วโมง
เขาบอกว่าเขากับลูกชายลูกชายในอายุยี่สิบเอ็ดนะคะ
ลงไปในท่อระบายน้ำตั้งแต่สองทุ่มเมื่อวาน

มุดไปมันยิ่งมืดยิ่งแคบ

ก็พยายามมองว่ามีตรงไหนที่มีฝาท่อบ้าง

ก็เลยพยายามที่จะตะโกนเรียกให้คนมาช่วย
โชคดีนะมีพลเมืองดีผ่านมาเห็นนะคะ
ก็เลยช่วยขึ้นมาได้ไม่งั้นก็โอ้ยติดอยู่ในท่อระบายน้ำแบบนี้ค่ะ

นายภัยจิตบอกว่าก็เริ่มมุดท่อระบายน้ำจากชุมชนบ้านนางลาด
ก็ไปตามท่อระบายน้ำมุ่งหน้าไปทางชุมชนบ้านท่ามิหรำ

สุดท้ายหลงหาทางออกไม่ได้ยังโชคดีนะ
แงนไปดูว่าเออมันมีฝาอยู่ข้างบนแล้วก็มีไฟฉายติดอยู่ที่หัวนะ
พยายามตะโกนให้คนช่วยก็เลยช่วยขึ้นมาได้นะคะ

ป่าใดครับ ผมลงเลย เป็ด เป็ด
ครับ ถึงก็เดินหน้าทางโอ๊กเลยนะ ลงนานแล้วไหม

ครับ เนี่ยบอกว่า ได้ยินเสียงรถกับผู้ว่าน่าว่ายังต่างออกนะ เออถึงไงเดินมาถึงนี่เราใกล้ไหมนะครับ ใกล้ไหม อ๋อ น้องบ้าน
จริงแล้วเขามีอาชีพรับกรีดยางค่ะ

แต่ก็หาปลาในท่อระบายน้ำเพื่อที่จะเอาไปขาย
เป็นอาชีพเสริมหารายได้เสริม
ถามว่าเคยได้ปลาไหมเคยได้นะครับ
ได้ปลามาตลอดเลยครั้งนี้ก็ได้ปลานะ

ก็เลยลงไปอีกแต่ก็แอบน่ากลัวเหมือนกันนะคะ
นี่ยังดีนะมีคนผ่านมาเห็น
ถ้าดึกแล้วไม่มีใครเดินผ่านไปผ่านมาเลย

ต้องแล้วก็ยังโชคดีที่เป็นช่วงกลางคืน
แล้วเนี่ยไฟฉายที่ศีรษะส่องขึ้นไปคนยังเห็นไง
เป็นกลางวันนี้ก็เอาไม่เห็นอีกแสงเสริงอันตรายนะฮะ
ก็คราวหลังก็หาที่อื่น นะ จริง ค่ะ